โซเชียลมีเดียของจังหวัดระยองนะคะ
เขาเผยแพร่ภาพภาพหนึ่งออกมานะคะ
เป็นภาพจานพัฒนาหารของพระรูปหนึ่ง

โดยท่านระบุว่าเอ๊ะในแกงเลียง
มันมีถุงเท้าได้ยังไงท่านก็สงสัยนะคะท่านบอกว่าท่านฉันไปพักใหญ่แล้วนะ ต้มจะเปื่อยเลยนะคะ เปื่อยแล้วด้วยนะคะน่ะ
แต่มันไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะคุณ อ่าไม่ได้ มาได้น่าจะได้ข้างนึงอะ คือมันไม่ได้เป็นเศษเนาะ อันนี้มาเป็นข้างไหมคะ น้อง ได้ถุงเท้าเด็กข้างหนึ่งเลยนะเนี่ย ทั้งชิ้นอะ น่าจะเป็นถุงเท้าเด็กด้วย
สภาพขนาดประมาณนี้แหละ แต่แกงเลียงเนี่ยถ้าดูตามปกติใครเคยทาน
น้ำแกงไม่ข้นนะ คือมันก็จะต้องมองเห็น ไม่ข้นไม่ข้น
ใช่มันก็น่าจะต้องมองเห็นท่านก็เลยสงสัยว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย
คนที่เอาของมาถวายเนี่ยแกล้งท่านหรือเปล่าเนี่ยนะคะนี่คือภาพและข้อความที่พระรูปหนึ่ง
แล้วก็ท่านเล่าแบบนี้เลยนะบอกว่าเช้านี้เดินบินทบาทได้รับของใส่บาทจากโยมท่านหนึ่งเป็นแกงเลียง
แถวแถวตลาดเทศบาลปลวกแดงท่านฉันไปละ ครึ่งจาน
ไปเจอเนี่ยค่ะเศษผ้าคล้ายถุงเท้าตัดครึ่ง
ไม่ได้เจอชิ้นเดียวคุณเจอสองชิ้น ให้มาสองก็คือเจอข้างนึงอะค่ะ
ถ้าตัดครึ่งแล้วเจอสองชิ้นอะ เออ ก็เลยฝากถามโยมว่า
ไม่ได้ตั้งใจหรือจะแกล้งพระเพราะเศษมันใหญ่นะ
ตักใส่ถุง สังเกตเห็นได้แหละ
ชิ้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ลงท้ายขอร้องอย่าทำแบบนี้กับพระเลยมันบาปนโยม
จากนั้นค่ะโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะเป็นการตั้งใจใส่ลงไปให้พระฉัน
เพราะเศษถุงเท้ามันชิ้นใหญ่ น่าจะมองเห็นตั้งแต่เอามาถวายไหมล่ะ
ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งค่ะในอำเภอปลวกแดงมองว่า
ปกติแล้วนะชาวบ้านในปลวกแดงคนที่มายืนรอใส่บาทในตลาดเทศบาลตอนเช้า
ส่วนใหญ่แล้วนะเขาก็มีความตั้งใจไงคะ
เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่น่ามีใครทำบาปทำกรรม
แกล้งพระด้วยการใส่เศษถุงเท้าไปให้พระฉัน
เรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดจากความตั้งใจ
หรือชาว บ้านตั้งแบบนี้เลยนะ เป็นเรื่องโกหกที่แต่งขึ้น หรือ ว่า
ก็น่าคิดนะคะเพราะว่าเอาจริงหนึ่งก็ต้องไปหาต้นต่อก่อนนะว่าใครเป็นคนส่งเรื่องมา
เพราะว่าพระเนี่ยไม่ได้ส่งมาถูกไหมแค่บอกว่ามีพระรูปหนึ่ง
แล้วเอาจริงดูจากลักษณะจานลักษณะน้ำแกงเนี่ย
ถ้าบอกว่าตักใส่ถุงก็น่าจะเห็นแล้วตอนตักใส่จานก็น่าจะเห็นเหมือนกันไหมไม่ใช่ว่าฉันไปครึ่งจานแล้วอะ
จังหวะที่เทแกงออกจากถุงเนี่ย ก็น่าจะสังเกตเห็นได้ในช่วงนั้น
เดี๋ยวซูมระยองต้องไปหาต้นตอแหละว่าใครส่งเรื่องนี้มา
ซูมอีกทีซูมให้ชัดกว่านี้อีกที